คุณค่ะงานนี้นิวเคลียร์สวยมาก
เหมือนเจ้าหญิงเลยคุณทำผมแต่งตัวโดยเฉพาะชุดนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
Exclusive สุดๆเลยได้ไปคุยกับดีไซเนอร์ด้วย
แววมาว่าชุดนี้ราคาถึงเจ็ดหลักทีเดียว
และที่สำคัญนะคะหาคำตอบว่าทำไมนิวเคลียร์
ถึงใช้แบรนด์ไทยในวันสำคัญแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณอิสราทองชุบหาคำตอบมาให้ค่ะ

แล้วก็ใส่ความเป็นแบรนด์ชิมิสติกของเราลงไปด้วย

เพราะว่านิวเคลียร์บอกว่าไม่อยากจะได้ชุดแต่งงาน
ที่มันจำเจ เหมือนชุดแต่งงานทั่วไป

ก็ฉีกกฎเรื่องชุดแต่งงานของเจ้าสาวไทยออกมาเลย
ได้อย่างชัดเจนว่าชุดแต่งงาน
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีขาวหรือจะต้องเป็นผ้าลูกไม้ Hey, honey, wanna dance? Hear the music swing. Let our two hearts sing tonight.
กิมมิคก็น่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของชุดนะฮะ
ว่าความยากความลำบากกว่าที่ชุดมันจะเสร็จ
มันต้องใช้ความอดทนแล้วก็แรงกายแรงใจมากๆ
แต่นี่ผมก็โชคดีที่มีทีมงานที่ดี
มีน้องๆมาช่วยมีช่างปักที่ดีมาช่วย
อดหลับอดนอนช่วยกันทำงานชุดนี้ให้เสร็จ

ขนนกนี่เราก็ปักทีละจุดจนเต็มสุ่มกระโปรงทั้งหมด Go. So, hey honey, it's my chance. Something must be said. Though I
ความยากของมันคือระยะเวลา

ชุดนี้ทำมาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วอะครับ

เพราะว่ามันเหมือนผมก็ ทำทุกอย่าง
เพื่อให้ชุดนี้เป็นชุดของนิวเคลียร์ฮะ
ดูเป็นนิวเคลียร์จริง ๆ เหมือนแบบ
มันสร้างมาเพื่อนางคนเดียวเลย

ขอบคุณนิวเคลียร์มาก ๆ ที่แบบว่าไว้ใจ
ให้มิซึรังสรรค์ชุดนี้ขึ้นมา
ในวันสำคัญในชีวิตของเขา

เพราะว่าเราก็เหมือนเป็นดีไซเนอร์ไทย

ซึ่งยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย
แต่ว่าเขาไว้วางใจให้เราทำงานชิ้นใหญ่ขนาดนี้

มันก็ออกมาได้ดี
แล้วก็สวยเกินความคาดหมาย